มาดูต่อกันที่ค่ายนี้กันบ้างดีกว่านะ

ค่ายนี้แหมเอาเรื่องเอาราวอยู่เหมือนกันนะ

เองค่ะเอามาบอกพี่บันเทิงไทยรัฐของเรา
แล้วก็ไปฟังลีลาการแรปกับลีลายี่ยวน
กวนใจตอนตอบคำถามกันหน่อยค่ะ
เป็นเพลง Hip Hop อาร์ แอนด์ บี ครับพี่แจ๊คก็ร้องได้ครับ ใช่ครับ Oh baby I try try ครับผมเอาเป็นผม Try แค่นี้เลย Try
เหมือนเดิมดีกว่านะครับ โอเคฉันไม่รู้ต้องทำยังไงวิ่งตามเธอยังตามยังไกล
อยากจบก็จบกันไปอย่าให้ฉันทรมานเท่านี้พอครับ
เดี๋ยวไปฟังต่อ เออมีการขายของนะ หลอกให้ไปฟังต่อกันด้วยนะ คุณอวบๆแบบนี้น่ารักนะคะอ่านอกจากนี้ค่ะยังมีทัพนักร้องสายเร็กเก้มาบอกกล่าว

มีอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ผู้ผู้ชมก็จะได้
เป็นเพลงแบบฮักสาวราซังหรือแบบสกาวาไรตี้อย่างบางกอกพาราไดซ์ก็เป็น

วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ

จังหวะแบบไทยๆนะคะเข้าถึงใจทุกคนอยู่แล้วนะจ๊ะ